สำหรับทางเลี่ยงแยกรัชโยธินสามารถมาได้ถึง ห้า เส้นทาง
ทั้งซอยประหลโยธิน ยี่สิบเอ็ด มาออกซอยวิภาวดี สามสิบ
ซอยพหลโยธิน ยี่สิบสาม ออกวิภาวดี สามสิบสอง
ซอยรัชดาพิเศษ สี่สิบหก ออกซอยพหลโยธิน สามสิบสาม
ซอยรัชดาพิเศษ สี่สิบแปด และ สี่สิบหกทับหนึ่ง
ออกซอยพหลโยธิน สามสิบห้า และซอยพหลโยธิน สามสิบ
สามารถออกไปยังซอยรัชดาภิเษก สามสิบหก ยี่สิบหก และ สามสิบ ได้